สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมย้ำมาตลอดว่าการที่จะแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ต้องใช้ความจริงใจต่อกันให้มากที่สุด ถ้าไม่มีความจริงใจต่อกันแก้ปัญหาไม่ได้ครับ แก้ไม่จบวิธีการใดๆที่นำเสนอ
ขึ้นมาถ้าไม่มีความจริงใจแก้ไม่ตก ฉะนั้นเรื่องของความจริงใจสำคัญที่สุด อย่างเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอาละถึงแม้ว่าจะไม่ได้อย่างใจ ของฝ่ายที่เรียกร้องเพราะว่า ร่างของ ประชาชนที่เข้าชื่อกันเนี่ยถูกตีตกตั้งแต่วาระรับหลักการคือไม่ผ่านการรับหลักการ แต่ว่าก็ถือว่าการแก้รัฐธรรมนูญ
เดินหน้าไปได้ โดย รับหลักการร่างของพรรคร่วมฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลคือให้มีสสรมาร่างรัฐธรรมนูญ ถือว่ารถไฟออกจากสถานีแล้วออกไปแล้วจะไปเจอปัญหายังไงกว่าจะถึงปลายทางเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฉะนั้นในช่วงของรายทางนั้นจะเจออย่างไงบ้างวันสองวันนี้ก็มีข่าวแพร่ออกมาว่าพลังประชา

สสธรรมดานะครับเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคือคุณไพบูลย์นิติตะวันอย่าประมาทคุณไพบูลย์นะครับช่วงที่แล้วคราวก่อนที่นำเสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็คุณไพบูลย์นี่แหละเป็นคนเริ่มต้นก่อนใครว่าต้องให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้ง

ในรูปแบบต่างๆอีกห้าสิบคนตรงนี้มีความสำคัญยังไงครับสรรหาห้าสิบคนนี่แหละจะเป็นตัวตัดสินเพราะว่าเขาจะสรรหามาจากคนที่มีความรู้มีคุณวุฒิเรื่องของการร่างกฎหมายต่างๆนานาสุดท้ายขึ้นมาคนห้าสิบคนนี้ที่มาเป็นสสรจะมีความโดดเด่นในเรื่องของคุณสมบัติมากกว่าคนที่ประชาชนเลือกมาด้วยซ้ำไป
เขาจะร่างรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แปลว่าสวสสรทั้ง สองร้อยคนมานั่งล้อมวงกันร่างรัฐธรรมนูญนะครับเขาจะมีคณะกรรมการยกร่างอาจจะมีประธานสสรคนหนึ่งประธานกรรมการยกร่างคนหนึ่ง
เลขานุการของกรรมการยกร่างอีกคนหนึ่งคนนี้สำคัญครับปีตอนปีสี่สิบเนี่ยรัฐธรรมนูญปีสี่สิบอุทัยพิมพ์ใจชนเป็นประธานสสรอนันต์ปัญญารชุนเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างบวรศักดิ์เป็นเลขานุการ คณะกรรมการยกร่างเห็นไหมครับว่าคณะกรรมการยกร่างนี่แหละสำคัญที่สุดแล้วมาโหวตกันในวงใหญ่วงใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบคนถ้าสมมุติว่าพรรคพลังประชารัฐเขาสนับสนุนทาง
ให้คนเลือกสสรเข้ามามากกว่าห้าสิบคนก็จะเห็นว่าพรรคพลังประชารัฐและองคพยพและผู้มีอำนาจสามารถที่จะบันดาลเรื่องของรัฐธรรมนูญได้อยู่ดีครับฝ่ายค้านเขาถึงพยายามบอกว่าให้เลือกมาทั้งหมดทั้งสองร้อยคน เพราะเขาไม่ไว้ใจห้าสิบคนที่มาจากการสรรหานี่แหละแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นพอโหวตกัน สุดท้ายขึ้นมา
แล้วยังซุกไว้ในบทเฉพาะการได้ต่ออันนี้ก็แปลว่า นายกรัฐมนตรีคนต่อไปสวก็ยังโหวตได้อีกครับไอ้ที่ร้องเรียนร้องแรกแหกกระเชอกันแทบเป็นแทบตายว่าไม่เอาสว
สเขาให้เป็นไปตามกลไกประชาธิปไตย
ถ้าเป็นอย่างนี้อย่าประมาท
ถ้าเป็นอย่างนี้อย่าไม่อย่าคิดว่า
จะไม่มีอภินิหาร

ฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมถึงบอกว่า

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความขัดแย้ง

การแก้รัฐมนูลที่กำลังจะเกิดขึ้น
กำลังจะเลือกให้มีสอสอรอ

อย่าไปคิดว่าส่งสัญญาณกันไม่ได้
อย่าไปคิดว่าให้เป็นไปตามความต้องการของ
พรรครัฐบาลไม่ได้และอย่าไปคิดว่า

แล้วแล้วสุดท้ายปิดไม่ได้ แล้วสวยังมีอำนาจ
การเลือกนายกต่อไปได้อีกหนึ่งสมัย
อะไรจะเกิดขึ้นผมถึงบอกว่า
สัญญาณจากไพบูลย์นิติตะวันคราวนี้
มองข้ามไม่ได้ครับกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ